ภายในเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการเฝ้าระวังอยู่นะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานเข้ามานะคะจากเรือนจำจังหวัดนราธิวาสค่ะเชิญค่ะ
นั้นเป็นการแพร่ระบาดครั้งแรกของเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะและตอนนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม
บรรยากาศที่เรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะญาติผู้ต้องขังยังคงทยอยเดินทางมาเยี่ยมผู้ต้องขังกันอย่างต่อเนื่องค่ะขณะ
กล้าหมานค่ะผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เปิดเผยว่าขณะนี้นั้นยังคงต้องสั่งเฝ้าระวังการติดเชื้อของไข้หวัด เอช วัน เอ็น
นะคะและทางผู้ต้องขังเพิ่มเติมค่ะโดยเบื้องต้นค่ะทางสาธารณสุข
แบบทุกตารางนิ้วนะคะโดยใช้ผงซักฟอกและน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ
เพื่อทำความสะอาดให้ปลอดเชื้อด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะ
เรือนจำเองก็จะทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันวันละ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ
โดยทีมสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนั้นจะเข้ามาทำการประเมินผลค่ะ
ผู้บัญชาการเรือนจำนั้นยังระบุถึงจำนวนผู้ต้องขังนะคะ
ว่าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพียงสองคนเท่านั้นค่ะ
ส่วนอีกร้อยกว่าคนนั้นก่อนหน้านี้ได้มีการนำตัวกลับมายังเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เนื่องจากว่ามีอาการดีขึ้นค่ะและยังไม่พบผู้ต้องขังนั้นติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ
และคาดว่าการติดเชื้อในครั้งนี้น่าจะมาจากผู้ต้องขังรายใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ค่ะ
และเป็นคนแพร่เชื้อด้วยนะคะ
ขณะที่นายแพทย์สมหมายนะคะบุญเกลี้ยงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ตอนนี้ถึงแม้จะควบคุมสถานการณ์ได้แต่ยังไม่ยืนยันนะคะว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือไม่ค่ะ
ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปด้วยนะคะเนื่องจากว่าสภาพแออัดและช่วงหน้าฝนค่ะ
เป็นปัจจัยหลักที่อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโรคขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ
ซึ่งนับจากนี้ค่ะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ซึ่งได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ด้านในนั้นดูแลสุขภาพ
และรักษาสุขอนามัยของตนเองนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
และมาตรการหลังจากนี้ก็จะมีการทำความสะอาดเรือนจำใหม่และจะมีการวางแผนระบบใหม่ทั้งหมดค่ะ
ค่ะสถานการณ์เรือนจำในจังหวัดนราธิวาสนั้นยังคงต้องจับตานะคะ
ถึงแม้ว่าทางสาธารณสุขจังหวัดจะควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ
และหลังจากนี้นะคะทางสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสเองนะคะ
ก็จะมีการจัดระบบการรักษาความสะอาดนะคะและก็สุขอนามัยใหม่ทั้งหมดค่ะ
โดยจะเริ่มต้นที่นี่เป็นที่แรกนะคะก่อนจะมีการขยายผลไปจนถึงจังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลาด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสค่ะ
อารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ